ทีนี้ค่ะมาดูภาพรวมของสถานการณ์โควิด สิบเก้า

มีผู้ติดเชื้อรายใหม่เพิ่มขึ้น สองพันแปดร้อยสิบเจ็ด รายค่ะ
แบ่งเป็นติดเชื้อในประเทศ สองพันสี่ร้อยสี่สิบหก ราย
ติดเชื้อในเรือนจำ สามร้อยสิบห้า ราย
ติดเชื้อจากต่างประเทศ ห้าสิบหก รายนะคะ
มีผู้ป่วยรักษาหายแล้ว สามพันสามร้อยเก้าสิบหก ราย
ผู้ติดเชื้อสะสม หนึ่งแสนเจ็ดหมื่นสี่พันเจ็ดร้อยเก้าสิบหก ราย
มียอดผู้เสียชีวิต สามสิบหก ศพค่ะ
แล้วก็ยอดผู้เสียชีวิตสะสมเนี่ยอยู่ที่ หนึ่งพันสองร้อยสิบสาม ศพนะคะ
ตอนนี้ยังมีผู้ป่วยยังรักษาตัวอยู่ในโรงพยาบาล สี่หมื่นเก้าพันสี่ร้อยเก้าสิบ ราย
อาการหนัก หนึ่งพันหนึ่งร้อยเก้าสิบห้า ราย
ต้องใส่เครื่องช่วยหายใจ สามร้อยหกสิบเอ็ด รายค่ะ
ล้านหนึ่งแสนกว่าโดสแล้วนะคะ
แพทย์ทวีสินวิศนุโยธินโคศกสบคบอกว่า
คลัสเตอร์ในกรุงเทพตอนนี้ค่ะคุณผู้ชม

แล้วก็มีใหม่เนี่ยห้าแห่ง

มีผู้ติดเชื้อรวม หนึ่งร้อยยี่สิบเก้า ราย
ที่ได้พูดกันมากก็คือห้างสรรพสินค้านะครับ

ใน เขตปทุมวันขออนุญาตขึ้นเป็นแผนภูมิที่มีการได้รายงานขึ้นมา
สูงสุดถึง หนึ่งร้อยยี่สิบเก้า รายในพื้นที่ทางด้าน การติดเชื้อ

มี สิบเอ็ด รายมีอีก สี่ รายรวมๆกันตรงนี้นะครับ
เดี๋ยวทางกทมนะครับจะเป็นผู้ให้ข่าวกับทางสื่อมวลชน
ทีมข่าวก็เลยไปสำรวจห้างสรรพสินค้าทั้งสามแห่งที่ว่านี้นะคะ
ก็ยังเปิดให้บริการมีผู้ไปใช้บริการตามปกติแต่คนน้อยค่ะ
วันนี้ก็เป็นวันหยุดแต่คนไม่เยอะเลยที่จะไปเดินห้าง
ห้างเขาก็มีจุดคัดกรองตรวจวัดอุณหภูมิ

ว่ามีจำนวนผู้ติดเชื้อนับตั้งแต่เดือนเมษายนจนถึงปัจจุบัน
รวมทั้งหมด หนึ่งร้อยยี่สิบเก้า คน
จากจำนวนพนักงาน สามหมื่นห้าพัน คน
คิดเป็น ศูนย์จุดสี่เปอร์เซ็นต์ ของจำนวนทั้งหมด
แล้วก็ไม่ใช่การติดเชื้อในเวลาเดียวกัน
ส่วนใหญ่เป็นการติดเชื้อมาจากที่พักอาศัย
ซึ่งก็มีการดูแลควบคุมความเสี่ยง
กลุ่มคนที่ติดเชื้อและกลุ่มเสี่ยงแล้วค่ะ

เรื่องของความปลอดภัยกับลูกค้าและพนักงาน
แล้วก็ร่วมมือกับภาครัฐและโรงพยาบาล
จัดให้สยามภารกรเป็นสถานที่ฉีดวัคซีนให้กับประชาชนด้วยนะคะ
ก็ทยอยฉีดวัคซีนให้กับพนักงานอย่างต่อเนื่อง

ทั้งในอากาศทั้งบนพื้นผิวสัมผัส

เขาก็ยังทำแบบนี้กันมาอย่างต่อเนื่องและเคร่งครัดนะคะ